รู้จักกับรุ่นบุกเบิก กิจการกะทิชาวเกาะ ธุรกิจคนไทยที่เติบโตระดับโลก มูลค่าธุรกิจ หกพัน ล้านบาท ที่เริ่มต้นจากศูนย์ จากหยาดเหงื่อและหยาดน้ำตา ของจรีพรเทพผดุงพร นายแม่ของทายาทเทพผดุงพร แล้วก็มานั่งร้องไห้ว่าเอ๊ะเราทำอย่างนี้เราเราจะสู้ต่อไปไหมเนี่ย

รู้จักกับหญิงแกร่งผู้ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค
ในถอดสูตรทางไทยรัฐนิวส์โชว์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้